สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะอยู่กับพี่ปานธนพร สวัสดี คือเรียกนอกรอบว่าดีว่า สุดแต่พี่ปานบอกว่าจริง ๆ แล้ว ว่าเขาโอ้โหวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอพี่ปาน เพราะว่าช่วงหนึ่งแฟนๆจะถามว่าพี่ปานธน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหว่าเขา ว่าเขาเยอะ ค่ะเช่นกัน
พรหายไปไหนมาคะ ไปอยู่ป่าอยู่ดงอยู่วัดอย่างนี้ ไปเรื่อยเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง เหรอคะ อยู่

เอาเป็นว่าพี่พี่ยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมค่ะ
เป็นว่าก็ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แค่ปลีกวิเวกออกไปแล้วก็
เราก็ไปทำประโยชน์อะไรเท่าที่เราพอทำได้ค่ะ
แล้วก็ควบคู่ไปกับการที่เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วกัน
ค่ะ ถ้าถามว่าพี่ปานคิดถึงงานเอ่องานเพลงไหมคะ หลายคนก็คิดถึงพี่ปานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงถ้าเป็นงานเพลงทั่วไปธรรมดาเนี่ยก็
ก็ทำมีอะไรให้ทำก็ทำได้นะคะยังทำได้อยู่
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วชีวิตตอนนี้กับเสียงที่เราเหลือเหลือไว้เนี่ย
เราอยากจะไปอุทิศให้งานทางธรรมมากกว่า
เพราะเราก็เชื่อว่าเราก็มีความเสื่อม
แล้ววันนี้เราก็คิดว่าเราเสื่อมลงเยอะ
เราก็อยากจะเก็บไอ้ส่วนที่มันยังเหลือเนี่ย
เอาไปทำประโยชน์จริงๆเท่าที่มันจะทำได้
ตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุด แต่ย้อนกลับไปในยุคที่แบบโอ้โหเพลงคาสเซ็ต
สมัยพี่ปานี่เทปนะคะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศช่วงนั้น

ก็เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกก็มีเสน่ห์แบบหนึ่งนะ คะในตอน นั้นคือเรายังไม่ได้มีสื่ออะไรมากเนาะ ค่ะ อืม
สมัยก่อนจะสื่อสิ่งพิมพ์ ที่จะถึงคนเนาะสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็โทรทัศน์ วิทยุ เท่านั้น ค่ะ โอ้ทีวีค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยนะ สมัยเรามือถือยังเป็นโกดๆเนาะ

ค่ะ อืม ฉะนั้น ผู้คนจะเจอเราได้ก็เฉพาะในทีวี
แล้วก็ฟังเสียงได้ในทางวิทยุเท่านั้น
นะคะก็เป็นเสน่ห์แบบนึงแต่ว่ามันก็ทำให้เรา

กับศิลปินเนี่ยจะมีความเหนียวแน่น

จนเราหายไปแล้วจนเราแก่แล้วเนี่ยความเหนียวแน่นนั้นก็จะยังอยู่
พี่ปานเองนึกถึงแบบสมัยหนุ่มบาวสาวปานอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็
ก็คิดถึงบ้างแต่ว่าถามว่าให้ไปกลับไปโลดแล่นขนาดนั้นมันคงไม่มีแรงแล้วล่ะ คงจะ
เพราะสมัยนั้นแบบว่าโอ้โหทัวร์กันสนุกมากเลย กันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน หนุ่มร้องเพลงบ่าว
ถ้าสมมติมีแฟนเพลงเดินมาถามพี่ปานว่าสบายดีหรือเปล่าพี่พี่ปานจะบอกว่าไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ สบายดี่ มาก นี

แข็งแรงอยู่ค่ะ แต่ก็ มีแอบง่วงบ้างเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ไขมันพอกตับหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ ค่ะ ค่
คติประจำใจของพี่ปานค่ะ ที่ทำให้แบบอยู่ในวงการโลดแล่นจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานนะ คะ ก็ มีโอกาสทำแล้วอะค่ะ ก็ทำให้มันเต็มที่ ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาที่มันผ่านไปแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมะทั้งนั้นเลย

เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่ตรงหน้าทำมันไปให้เต็มที่ใช้ปัจจุบันของตัวเองให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ
แล้วก็ทำมันด้วย ทำมันด้วยใจที่สละ ไม่ใช่เอาอืม
ง่ายๆแค่ทำ ทำเพื่อให้ อืม ค่ะ มันง่าย มาก ต้องให้ค่ะ ทำเพื่อสละออก ไป
แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้รับโดยที่เราไม่รู้ตัว ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ปัง

ขอบคุณมากเลยค่ะ ถูกใจ มาก เลยนะ คะ ข้างในก็ จะมี ร่มเหมาะกับหน้า ฟงหน้า
วันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอบคุณพี่ปานธนพร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอใจเนี่ยมันง่ายมากกับการที่จะทำ
แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต้องฝึกตัวเราก็คืออะไรที่ไม่พอใจเราก็ต้องข้ามแล้วทำ สบายดีหรือเปล่า ข่าว
คราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง